สวัสดีครับมาติดตามเปิดโลกเศรษฐกิจกับผมทัศนัยโค้ดทองนะครับ
ยังคงสดจากกศชนะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้เราผ่านมาสามวันสามคืนเข้าสู่วันที่สี่
ยังไม่ได้ผู้ชนะและไม่รู้ว่าจะจบลงเมื่อไหร่นะครับ
ล่าสุดครับทางด้านของกรรมการกสทช.ก็บอกว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงท้ายๆของการทดสอบความสามารถของผู้ร่วมประมูล
แต่ละรายนะครับว่าจะมีเม็ดเงินบนหน้าตักอีกมากน้อยแค่ไหน
ใครจะสู้ใครจะถอยต้องวัดกันในวันนี้นะครับ
แต่ว่าตอนนี้ครับเรื่องของการประมูลถือว่าเป็นการทำลายสถิติโลกนะครับ
ในเรื่องของเวลาในการประมูลว่ามีการเคาะราคายาวนานมากที่สุด
โดยผู้ร่วมประมูลไม่ได้ออกจากห้องของการประมูลนะครับ
ตอนนี้ราคาของการประมูลของทั้งสองใบอนุญาตไปอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อยสิบแปด ล้านบาทแล้วครับ
มาเริ่มดูที่การประมูลรอบล่าสุดนะครับ จบไปที่รอบที่ หนึ่งร้อย
ล็อตที่หนึ่งนะครับมีผู้ยื่นมาหนึ่งรายนะครับราคาอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบสอง ล้านบาทครับ
ส่วนล็อตที่สองมีผู้ยื่นมาสองรายนะครับราคาอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบหก ล้านบาท
นายถากรตันทศิษย์เลขาธิการกสทชคาดการณ์นะครับว่า
หากผู้ร่วมประมูลยังคงเคาะราคากันต่อไปแบบนี้จนถึงเวลาประมาณ สิบสาม นาฬิกา
ราคาของการประมูลต่อหนึ่งใบอนุญาตจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาทครับ
และหากยังคงเคาะต่อนี้เคาะแบบนี้ต่อไปจนถึงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาหรือว่า สามทุ่มของคืนนี้
ราคาต่อหนึ่งใบอนุญาตจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท
ถือว่าเป็นการทำลายสถิติโลกในเรื่องของเวลาการประมูล
ผู้ร่วมประมูลเคาะราคาอยู่ในห้องของการประมูลยาวนานมากที่สุด
เป็นการประมูลแบบปิดนะครับโดยที่ไม่ให้ผู้ร่วมประมูลนั้นออกจากห้องของการประมูล
ซึ่งต่างจากการประมูลในต่างประเทศที่ผู้ร่วมประมูลจะเคาะราคาจากบริษัทของตนเอง
แล้วก็มีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนบุคลากรนะครับรวมทั้งสามารถเดินทางออกไปไหนมาไหนได้
โดยไม่ถูกจำกัดขอบเขตครับ
อย่าเพิ่งทำลายสถิติโลกเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ก็ถือว่าสูงมากๆแล้วนะครับ
ซึ่งอาจจะทำลายก็ได้นะครับเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง
แต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ ผมคิดว่า ทำลายสถิติการประมูลไปแล้ว
ระยะเวลาการประมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเยอรมันเองหรือหรือเกาหลีหรือไต้หวันนะครับ
ผมเรียนนะครับว่าการเคาะราคาการประมูลของเขาเนี่ยไม่ได้มีการอยู่ประจำอย่างเรา
แล้วอยู่พักแค่สามชั่วโมง แล้วก็เคาะต่ออีกนะครับ แล้วก็อยู่ประจำที่นี่
ส่วนเรื่องของราคาการประมูลตอนนี้ที่สูงถึง หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน ล้านบาทนั้น
นับว่าเป็นการทำลายสถิติโลกในเรื่องของราคาสูงสุดที่ทำไว้หรือไม่นั้น
ยังไม่สามารถตอบได้ครับเพราะตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลยืนยันว่า
ประเทศไหนมีการเสนอเงินเข้ารัฐจากการประมูลคลื่นความถี่มากที่สุด
ระหว่างเยอรมนีไต้หวันและเกาหลีใต้ โดยขอให้กรรมการได้ตรวจสอบข้อมูลก่อนนะครับ
ด้านนายก่อกิจด่านชัยวิจิตรรองเลขาธิการกสทชก็กล่าวกับไทยรัฐทีวีว่า
ราคาการประมูลของไทยที่สูงแบบนี้ไม่สามารถนำไปเปรียบเทียบกับการประมูลในต่างประเทศได้
แต่ว่าราคาการประมูลที่สูงแบบนี้และยังไม่มีท่าทีว่าจะจบลงที่ราคาเท่าไหร่
สะท้อนให้เห็นว่าผู้ประกอบการรายเดิมไม่ต้องการให้รายใหม่เข้าไปเป็นคู่แข่ง
ในตลาดโทรคมนาคมครับ
กังวลเรื่องสถิติอะไรเลยนะครับถึงจะมีหลายท่านพูดเรื่องสถิติ แต่ว่ามันเป็น
โดยแจ้งว่าติดภารกิจเดินทางไปต่างประเทศนะครับ
แต่การประมูลยังคงสามารถดำเนินการต่อไป
และจากการสำรวจผู้เข้าร่วมประมูลรายอื่นก็ยังคงมีสีหน้าสีตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใส
ถึงแม้ว่ามีอาการเหนื่อยล้าจากการประมูลที่ยาวนานถึง สี่ วันที่ผ่านมาก็ตาม
โดยช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้ร่วมประมูลได้สลับผลัดเปลี่ยนกัน
ลงมาร่วมทำบุญตักบาทในวันพระใหญ่วันนี้ครับ
ในช่วงของเวลาของการพักการประมูลทำให้มีความผ่อนคลายมากขึ้น
และจากการสังเกตก็พบว่าแต่ละรายนั้นใช้เวลาในการไหว้พระขอพรนานเป็นพิเศษครับ
ซึ่งก็คาดกันว่าจะเป็นการขอพรเพื่อให้ประสบความสำเร็จในการประมูลในครั้งนี้
ส่วนบรรยากาศของการทำงานของสื่อมวลชนตอนนี้หลายคนก็เริ่มอ่อนล้าจากการทำงานติดต่อกันมาหลายวัน
บางคนเริ่มมีอาการป่วยจากการที่ไม่ได้พักผ่อนนะครับ
แต่บางคนก็มีการกลับบ้านไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วกลับมาก่อติดการประมูลใหม่

เพราะตอนนี้แม้แต่กรรมการของกสทชเอง ก็ไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าการประมูลจะจบลงตอนไหน
และราคาจะขยับขึ้นไปมากน้อยแค่ไหนครับ